ต่อที่ลำปางครับความคืบหน้าเหตุสลดเมื่อวานนี้
หลังเคารพทงชาตินะครับแล้วมีฝนตกด้วยพื้นมันก็เปียก
ปสามเขาไปจับตู้อินเทอร์เน็ตประชารัฐนะฮะ
แล้วถูกไฟดูดจนเสียชีวิตคาโรงเรียน
คุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุกันนะครับ
คือเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยเหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเขาตกอกตกใจนะฮะ
โดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านใหม่อำเภอวังเหนือที่ลำปางนะครับ
ก็มีการแจ้งว่ามีนักเรียนถูกไฟดูดจนเสียชีวิต
ที่บริเวณตู้อินเทอร์เน็ตประชารัฐที่ตั้งเอาไว้ข้างอาคารเรียนแบบนี้ครับ
ซึ่งจุดเกิดเหตุนั้นมันเป็นชั้นเหล็กข้างอาคารเรียนครับ
ไฟช็อตเด็กชายอายุเก้าขวบนักเรียนชั้นปสามสภาพ
มือยังติดคาอยู่กับขาเหล็กของตู้อินเทอร์เน็ตอยู่เลย
นะฮะต่อมานายประภาษณ์ในอำเภอวังเหนือก็เข้าไปร่วมตรวจสอบ
บอกว่าเบื้องต้นมันเกิดจากการเชื่อมต่อสายไฟจากมิเตอร์ไฟฟ้า
เข้าไปที่ระบบการจ่ายไฟของตู้อินเทอร์เน็ตมันรั่วครับ
นะก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ก็มีการตรวจสอบกันอยู่เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ต่อมาญาติของเด็กชายที่เสียชีวิตก็มีการนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้ว
เมื่อคืนมีการสวดคืนแรกคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนบ้านไปร่วมงานอย่างโศกเศร้าเสียใจ
โดยเฉพาะปู่แล้วก็แม่ของน้องที่เสียชีวิต
พร้อมบอกได้ว่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยากให้โรงเรียนอื่นนั้นที่มีตู้แบบนี้
ควรทำรั้วกั้นติดป้ายเตือนไม่ให้เด็กไปจับป้องกันการเกิดเหตุ
ครอบครัวจะยังไม่เผาศพของน้องนะฮะต้องรอให้ตรวจสอบหาสาเหตุที่มันแน่ชัดซะก่อน
ล่าสุดวันนี้โรงเรียนมีการประกาศหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวัน
ครับหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ความคืบหน้าของคดีตำรวจสพวังเหนือพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้า
เข้าไปตรวจสอบและถอดตู้ออกไปแล้ว
พร้อมกับสายไฟทั้งหมดด้วยเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ไปรายงานให้กับผู้บริหารเขตรับทราบ
สำหรับตู้อินเทอร์เน็ตอันนี้มีการติดตั้งมาตั้งแต่ปลายเดือน

ครับนะแต่ว่าทางโรงเรียนนั้นยังไม่ได้รับมอบอย่างเป็นทางการจึงยังไม่ได้เริ่มใช้งานแต่อย่างใดกระทั่งโรงเรียนมาเปิดเนี่ยเกือบสองสัปดาห์แล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานแต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับนักเรียนจนทำให้มีเด็กเสียชีวิตซะก่อนนะครับ